เอามาเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเราก็ตามกันมาต่อเนื่องกรณียิงกันที่บ่อนพระรามสาม
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสี่ศพเนี่ยนะคะ นี่วันนี้พาดหัวใหญ่เหมือนกัน
สิบสิงหาคมถ้าคดีบ่อนไม่คืบย้ายพบชนพบชน.
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบานโอ้คำสั่งเด็ดขาดแบบนี้
จะหลุดเก้าอี้ตกเก้าอี้หรือเปล่านะฮะ ค่ะเรื่องนี้ผบตรย้ำนะ
ขนาดเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกเลยผมไม่ได้พูดเรื่องนี้เล่น
คือให้เวลาอีกสามวันจริงถ้าเกิดยังไม่ได้ตัวคนร้าย
ที่ก่อเหตุยิงนายถาวรเนี่ยนะคะก็แน่นอนค่ะว่าทางด้านเอ่อ
ผบชน ก็จะโดนเด้ง ครับ อ่าฮะ สำหรับเรื่องของการตามจับกลุ่มตัว
นายบอยก็ตำรวจมั่นใจจากการสอบปากคำ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นผู้บาดเจ็บหรือว่าคนที่
มาย้ายข้าวย้ายของเนี่ยนะครับก็มั่นใจว่าคนที่ก่อ
เหตุยิงนายถาวรก็คือนายบอยหรือว่าบังบอยเนี่ยนะฮะ
และนี่บรรยากาศเมื่อวานนะคุณผู้ชม เพราะว่านักข่าวสื่อ
มวลชนเนี่ยไปรอกันอยู่ที่สอนอทุ่งมหาเมฆเลยนะคะแล้วก็มี
รายงานบอกว่าบอยบ้านครัวเนี่ย จะมามอบตัวเมื่อวานนี้จำได้ไหมเราก็นำเสนอข่าวแล้วก็จับตารออยู่ทั้งวันเลยซึ่งคือก่อนหน้านี้มันก็มีข้อมูลที่ออกมาบอกว่านายบอยเนี่ยอ้างว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าตอนเกิดเหตุนายถาวรเอายิงปืนสายไปสายมา แล้ว ถ้าเกิดว่านายบอยไม่ยิง อืมครับ
กัดเนี่ยอาจจะทำให้มีคนตายมากไปกว่านี้ แต่สุดท้ายเมื่อ
วานนักข่าวก็รอรอรออยู่นายบอยคนนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้
ไม่ได้มาตามที่มีการนัดหมายกับพนักงานสอบสวนไว้นะ
ครับ เออเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดความคืบหน้าเกี่ยวกับการออก
หมายจับเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังแต่ว่าจะบอกก่อนว่า
เมื่อวานนี้ ทางด้าน นายสันทนาประยูณรัฐอดีตตำรวจ
สันติบาลก็มาให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะบอกว่าตั้งใจอะ
จะมาชี้ตัวบอยบ้านครัวก็ผมก็ตามข่าวผมก็ดูข่าวอยู่เพราะว่ามีข่าวว่าเขาจะมามอบตัวซึ่งตัวผมกับนายบอยเนี่ยรู้จักกันมานานนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่านายบอยคือแพะ
แต่ว่าถูกกดดันให้ออกมารับผิดแทนแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีช่วงหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ซึ่งพันตำรวจโทสันทนะมี
การเอาภาพของเฮียตี้เนี่ย มาโชว์ให้กับนักข่าวได้ดูเนี่ย
จังหวะนี้คุณผู้ชมเป็นภาพในมือถือแล้วก็บอกว่าเนี่ย
แหละผมจะเอามาให้ตำรวจจะยืนยันว่านี่คือเจ้าของ
บ่อนพระรามสามตัวจริง เนี่ยฮะอ้างว่าเป็นเฮียตี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้สำหรับบอยบ้านครัวเนี่ยนะคะเขามีฉายา
เราเอาภาพให้ดูคือเขาบอกว่าหน้าตาคล้ายฝรั่ง
อยู่ที่ราชเทวีกรุงเทพนี่แหละ ในอดีตเนี่ย
เคยเป็นคนสนิทนายทหารระดับเสนาธิการชื่อดัง
แล้วก็เคยเป็นคนติดตามนักการเมืองคนดัง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานที่คุณสันทนะบอกเนี่ยนะ คุณสันทนะเขาบอกว่าในบอยบ้านครัวเนี่ยมีการติดต่อ มายังคนรู้จักของผม ให้ผมเนี่ยช่วยหน่อย เออเออเรื่องเกี่ยวกับการเนี่ยทำยังไงดีพอมันเกิด ครับ อ่าฮะ เหรอฮะ
อีกคนนึงคือเฮียตี้
เฮียตี้เนี่ยคือเจ้าของบ่อนที่เขามาสั่งการ

แล้วก็มีคนเขาเรียกว่าเป็นบุคคลลึกลับเนี่ย
โทรมาให้เก็บหลักฐานทุกอย่าง

ดังนั้นก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า

สั่งงานลูกน้องเนี่ยยัง

ทั้งที่ตอนนั้นมีศพของสารวัตรแม็กซ

คือคุณสันทนะ

ใช่ค่ะ แล้วก็

ที่สปกตร.

เรื่องบุคคลที่ทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุอ่าอย่างกล้องวงจรปิดที่ทำลายไป
กล่องเซิร์ฟเวอร์ของกล้องตอนนี้กำลังติดตามจับกลุ่ม
อันนี้คือท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่ากำลังติดตามจับกลุ่ม
ผู้ต้องสงสัยหนึ่งรายคือนายนบที่ปรากฏเป็นภาพเข็นเก้าอี้
ที่พอเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมันเป็นข่าวออกมาช่วงบ่ายเย็น
นี่ลูกศรนี้ก่อนลูกศรนี้เขาบอกว่าเป็นเฮียตี้นะฮะ
เป็นผู้สั่งการในการที่จะจัดการ
หลักฐานอะไรให้เรียบร้อยซะแล้ว ก็จะมีภาพของนายนบอีกคนค่ะ นายนบ
ใช่ เข็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงหรือว่าเก้าอี้ของแขกเนี่ยนะฮะ
คือกำลังลูกค้าเนี่ยกำลังเคลื่อนย้าย
ภาพในนบที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเป็นภาพนิ่ง ครับ
นะคะกำลังเข็นเคลื่อนย้ายซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานก็บอกนะคือท้ายที่สุดเมื่อวานนี้
นนบเนี่ยมามอบตัวแล้วกำลังสอบปากคำอยู่
ถ้าเกิดว่าสารภาพตำรวจอาจจะพาไปดูว่าเอาพวกหลักฐานต่างน่ะ
ทิ้งที่ไหนแล้วหลักฐานต่างมีความเกี่ยวพันกับคดีนี้ยังไง
นี่อันนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพที่วงนี้นี่คนนี้คือนายนบ
กำลังเคลื่อนย้ายเก้าอี้อยู่ ทีนี้มันยังมีบุคคลอื่น อ่าฮะ
อีกประมาณ สี่ห้า คนนะคะที่ปรากฏในภาพช่วงอยู่ระหว่างการเข็นย้ายอะ
มันมีหลักฐานจากกล้องที่มีการแอบถ่ายซึ่งท่านก็บอกว่าตอนนี้กำลังตามตัวอยู่
แต่เชื่อว่ามีมากกว่านี้หลายคนยังหลบหนีนะ
อย่างบอยบ้านครัวที่มีกระแสข่าวว่ายิงนายถาวรเสียชีวิตเนี่ย
เมื่อวานก็ยังไม่ได้ประสานเข้าพบตำรวจ ครับ
ก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ อือฮึ
แล้วกรณีที่ผบตรขีดเส้นตายสามวันเนี่ย
ว่าภายในวันที่สิบต้องตามจับกลุ่มตัวบอยบ้านครัวให้ได้

ไม่ได้เป็นการกดดันการทำงานซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ทางพบชนก็สั่งการอย่างเข้มข้น
คิดว่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือที่ท่านรองพบชนให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะคะช่วงประมาณสิบโมงกว่า
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยรองผบชนก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะ
บอกว่าตอนนี้สอบปากคำไปแล้วสามคน

สี่คนก็สอบปากคำไปแล้ว
อีกคนนึงหมอยังไม่ให้เข้าไปสอบปากคำ
แล้วตอนนี้ก็รู้ว่าคนนึงที่หมอยังไม่ให้ไปสอบปากคำเนี่ย
เข้าไปอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุจริง
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้พนักงานสอบสวนจะไปแจ้งข้อหาเพิ่ม
ก็คือข้อหาร่วมกันเล่นการพนันแล้วก็หลบหนี ครับ
ทีนี้ท่านก็พูดไปถึงเรื่องของการทำลายพยานหลักฐาน
คือจากการสอบปากคำเมื่อคืนนี้สองปาก

ท่านก็บอกนะบอกว่าสองปากอะ
ให้การค่อนข้างเป็นประโยชน์กับทางคดี
แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มจะรู้แล้วแหละ
ว่าสิ่งของที่เอาไปเก็บซ่อนไว้พวกโต๊ะเก้าอี้ต่างๆเนี่ย

วันนี้ฝ่ายสืบสวนก็กำลังตามอยู่นะคะว่าเอาไปไว้ที่ไหนบ้าง
แล้ววันนี้น่าจะเจอบางส่วน
ท่านก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
รองผบตรตอนนี้เออขออภัย
รองพบชนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานตอนนี้แยกกันทำงานนะฮะ
ตำรวจนครบาลเนี่ยเขาก็จะมีรองผบชนเนี่ยหลายคน คนที่คุณอริยาพูดถึงนั่นคือพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับส่วนการทำหน้าที่ของพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปะชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานอีกท่านหนึ่ง
เมื่อเช้านะฮะก็ไปที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆนะครับ
ซึ่งรองท่านนี้จะรับผิดชอบงานด้านการสอบสวนคดียิงในบ่อนนี่แหละฮะ
ก็ได้มีการประชุมร่วมกับชุดคลี่คลายคดีเพื่อติดตามความคืบหน้า
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับชายที่ปรากฏในคลิปเข็นเก้าอี้
หรือว่านายนบได้เดินทางมามอบตัวเพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ตำรวจก็สอบปากคำแบบเข้มข้นเลยนะฮะ
ก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
โดยรองสหรัฐก็เปิดเผยสั้น
บอกว่าก่อนเปิดเผยก่อนการประชุมสั้น
บอกว่าขอประชุมติดตามคดีก่อนนะผู้สิทธิ์ข่าวใจเย็นนะ
ขอประชุมสักนิดนึงแต่คดีมันมีความคืบหน้าไปมากแล้ว
วันนี้พนักงานสอบสวนของสนทุ่งมหาเมฆ
ได้ขอสารอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับนายบอยบ้านครัว
หรือชื่อจริงก็คือนายพิพิษศรีสุวรรณอายุหกสิบเอ็ดปี
ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของนายบอยพบว่าเคยก่อเหตุฆ่าผู้อื่น
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันมาตั้งแต่เด็ก
มีนิสัยเป็นนักเลงมักจะเข้าไปเล่นการพนัน
บ่อนพระรามสามเป็นประจำ
แต่จากการสืบสวนยังไม่พบว่านายบอย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนที่เกิดเหตุหรือไม่
ก็ต้องสอบสวนในเชิงลึกเข้าไปอีกนะฮะ
แต่ก็มีความมั่นใจนะครับว่านายบอยเป็นคนยิงเสียถาวร
ดังนั้นก็เลยมีการออกหมายจับแล้วนะครับ
ส่วนนายนบนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งนายนบเนี่ย
เป็นคนที่ปรากฏในภาพที่เขาแชร์กับโลกโซเชียล
ว่ากำลังเข็นเก้าอี้แบบพวกเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะฮะ
หรือว่าเป็นคนเก็บกวาดทำลายหลักฐานเนี่ย
ก็เข้ามอบตัวให้การอย่างเป็นประโยชน์
บอกว่าเขาเป็นเด็กซื้อของให้กับบ่อน
โดยในวันเกิดเหตุนะออกงานตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
แล้วก็แวะดื่มสุราระแวกใกล้เคียงนั่นแหละครับ

จึงเข้าไปดูพบว่ามีการยิงกันข้างในบ่อน
จากนั้นกลุ่มเพื่อนรุ่นพี่

ตำรวจสอบปากคำนายนบ
พร้อมกับสอบปากคำคนอื่นไปแล้วเจ็ดปากนะครับ
ซึ่งเจ็ดปากคือพยานในเหตุการณ์

ที่ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
และเนี่ยครับกลุ่มบุคคลที่ทำหน้าที่ในการเก็บกวาดหลักฐานอะไรทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
แต่เขาบอกว่าทั้งเจ็ดปากยังให้การที่ขัดแย้งกัน
เมื่อคืนนี้ก็เลยสอบปากคำกันเกือบทั้งคืนเลยนะฮะ

เพราะว่ารองพบตรพลตำรวจขออภัยรองพบชนพลตำรวจตรีสหรัฐเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จับตาเรื่องของหมายจับ
บอยบ้านครัวว่าวันนี้จะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า

แต่มันก็มีเรื่องแฉวันละนิดจิตแจ่มใสด้วยนะคุณสืบสกุล
คุณชูวิทย์ เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ก็มีการออกมาโพสต์ ครับ
ออกมาแฉ เรื่องบ่อน
เพราะว่าคุณชูวิทย์มีการโพสต์ภาพในบ่อนการพนันนี่แหละ

แล้วคุณชูวิทย์ก็เขียนว่านี่ก็ไม่เบา ที่จังหวัดชอช้าง ไม่ไกลจากกรุงเทพ เออ เออ
อุ๊ยแหมมันจะมีสักกี่จังหวัด

เออ ก็บอกว่าทั้งบ่อนอินเตอร์ บ่อนนาป่า ยังเล่นกันเปรมประชา
แต่ที่กรุงเทพทุกบ่อนพร้อมใจกันปิดหมด
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าสายลับส่งรูปมาให้
หากจะให้แฉทั้งประเทศคงไม่หมด
เอาทีละจังหวัดค่อยเป็นค่อยไป
แฉวันละนิดจิตแจ่มใส
แต่พอพูดแบบนี้แล้วเห็นคุณชูวิทย์มีหลักฐานมาแบบนี้
ถ้าเกิดว่าส่งรูปนี้ไปให้ทางลูกชายของคุณชูวิทย์คุณเติมตระกูลใช่ไหม
อันนี้ก็คือคงเป็นรูปที่มีคนส่งแจ้งเบาะแสไปให้ลูกชายคุณชูวิทย์แหละ
แล้วคุณชูวิทย์ก็เอาภาพเหล่านี้มาแฉต่อ
ใช่ไงที่ลูกชายบอกไงบอกว่า ตอนนี้ลูกชายได้รับรูปภาพจากประชาชนมาเยอะแล้วเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดใครมีสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดส่งข้อมูลในบ่อนทั่วประเทศไทยมาให้
ถ้าเป็นภาพนิ่งให้สองหมื่นเป็นคลิปให้
สี่หมื่นเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้คุณชูวิทย์จะมีแฉเรื่องบ่อนอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะ
ลูกชายคุณชูวิทย์บอกมาแล้วนะเปิดเผยในโลกโซเชียลของเขา
เฟสของเขาบอกว่าตอนนี้มีประชาชนส่งมาแล้วบางรูปกำลังตรวจสอบอยู่
แล้วก็มีคนที่แจ้งเบาะแสมาเตรียมรับเงินแล้วนะครับเพราะว่าเป็นบ่อนจริง
นะฮะค่อยแฉกันออกมาเรื่อยแล้วก็ติดตามคดียิงกันในบ่อนเนี่ย
แล้วก็เรื่องของการปราบปรามบ่อนการพนันด้วยนะครับ